เอามาดูนะคะกรณีที่ชาวอุยกู
ถูกตำรวจตมมุกดาหารควบคุมตัวไว้นะคะ

แต่เขาหลบหนีไปนะคะหลบหนีไปได้หกคน
จับกลุ่มตัวได้หนึ่งคน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนนี้สั่งย้ายเลยนะคะ
สำหรับผู้กำกับเองรองผู้กำกับเอง
และสารวัตรไปช่วยราชการนะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ประมาณหนึ่งทุ่มที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจทหารและหน่วยช่วยเหลือต่าง
ช่วยกันติดตามค้นหาไปจับกลุ่มชาวอุยกูจากตุรกีได้หกคน
ที่หลบหนีออกจากห้องควบคุมบุคคลต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ
ผู้ต้องหาวิธีการของเขาก็คือทำทีเป็นขอสิ่งของหลายอย่างกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินไปพยายามหาของมาให้พวกเขา
โดยคิดว่าตอนนั้นที่ตัวเองเดินไปหาประตูด้านในห้องควบคุมมันล็อกอยู่
ทำให้ชาวอุยกูเจ็ดคนฉวยโอกาสเปิดประตูออกไป

เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มไว้ได้หนึ่งคนส่วนอีกหกคนที่เหลือค่ะ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบเลยนะคะคาด
แต่คาดว่าน่าจะหนีไปไม่ไกลค่ะ
ก็จึงได้บอกกับประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะคะ
ขณะเดียวกันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และมีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจเอกโกเมนสุภาพผู้กำกับการ
ตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร
รองผู้กำกับการและสารวัตรไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ส่วนจะเป็นข้อบกพร่องหละหลวมหรือว่ามีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หรือให้การช่วยเหลืออันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ขณะนี้สั่งการให้ตมสี่นะคะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามตัวชาวอุยกูที่เหลือก็คือหกคน
ยืนยันว่าแม้ว่าพันตำรวจเอกโกเมนสุภาพเนี่ยจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายตำรวจ
แต่ว่าก็ไม่มีข้อยกเว้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติงาน
เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าสั่งกำชับมาโดยตลอดสำหรับแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
ก็ได้กระจายผู้ต้องหาชาวอุยกูร์ไปตามจุดต่างๆนะคะโดยให้เหลือจุดละ ห้าถึงเจ็ด คนเพื่อให้ง่ายต่อการดูแล
โดยไม่จำเป็นต้องนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้
เพียงแต่ให้เจ้าหน้าที่นั่นแหละให้คนนั่นแหละ
ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ให้เข้มงวดมากขึ้น
หากเกิดความผิดพลาดก็ต้องมีคำสั่งช่วยราชการ
เหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาค่ะ